ไปดูอีกหนึ่งสถานที่ดีกว่าค่ะที่นี่เนี่ยโอ้ยต้องบอกว่าช่วงนี้ฮอตฮิตฟีเวอร์มาก
ช่วงแรกเนี่ยเราเล่าไปแล้วว่าพาไปดูเรื่องของกุมารไอ้ไข่ที่ศรีชนนครศรีธรรมราชใช่ไหม
ช่วงนี้พาไปดูที่สุโขทัยเพราะอย่างที่บอกตอนนี้มีทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมดแล้ว
แต่ว่าที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยคนเข้าไปเนืองแน่นเนื่องจากว่าเขามีการทำพิธีปลุกเสกไอ้ไข่รุ่นสองค่ะ
ไปกันที่วัดหนองทองค่ะดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ
วัดหนองทองอยู่หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
งานนี้มีชาวบ้านจากทั่วสารทิศเลยคนที่นับถือคนที่เลื่อมใสเนี่ยนะ
เดินทางมาร่วมพิธีปลุกเสกกุมารไอ้ไข่รุ่นสองที่ทางพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดหนองทอง
พระอาจารย์หมูท่านจัดสร้างขึ้นเป็นรุ่นที่สองแล้ว
หลังจากที่ได้นำกุมารไอ้ไข่มาตั้งยังวัดหนองทองเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ย
ที่เดินทางมาที่วัดมากราบไหว้มาขอพรแก่กุมารทองไอ้ไข่กันนะคะ
ก็คือทางภาคเหนือก็ไปที่จังหวัดสุโขทัยนี้ได้
ซึ่งที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของหน้าที่การงานนะ
เรื่องของการมาขอการค้าขายเรื่องของโชคลาภอะไรต่าง
คุณดูเอาดูจากของที่นำมาแก้บนเอาก็แล้วกันมีทั้งพวงมาลัยรายล้อมแบบนี้
รวมไปถึงขวดน้ำแดงนับหมื่นหมื่นขวดและก็ยังมีข้าวของของเล่นเครื่องใช้ต่างๆด้วยนะคะ
ทำให้ทางพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรท่านเจ้าอาวาสวัดหนองทองพระอาจารย์หมูเนี่ยนะ
ท่านได้ทำการจัดสร้างกุมารรูปหล่อ
เหรียญไอ้ไข่ ตะกรุดไอ้ไข่และผ้ายันไอ้ไข่
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้มาบูชากัน
โดยมีพระเกจิอาจารย์สิบหกรูปนะคะ
นั่งทำพิธีปลุกเสกแล้วก็ขณะที่ทำพิธีเนี่ยเขาบอกว่า
ลักษณะท้องฟ้าเนี่ยมืดครึ้มเลยนะ
เหมือนลมเหมือนฟ้าฝนจะถล่มเนี่ยคุณดูบรรยากาศเนี่ยลมมาเลย
แต่เหมือนฝนจะตกฟ้าจะถล่มแต่กลับมีแสงสว่างจ้าออกมา
ซึ่งชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นบารมีของกุมารไอ้ไข่หรือเปล่า
อกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านที่เขานำประทัดมาจุดด้วยนะคะ
จุดประทัดให้ไอ้ไข่ไปหนึ่งแสนนัดนะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมใครใครไปก็ไปกันได้นะจ๊ะ